ปัญญาถือว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมสุดเลยนะครับ
อีกหนึ่งคนก็คือศิวากรเตียตระกูลของเชียงรายยูเนเต็ดนะครับ
สองนักเตะที่เพิ่งจะพาทางเชียงรายคว้าแชมป์ได้
ให้ความสนใจทั้งเอกณิตปัญญาแล้วก็ศิวกรเตียตระกูลนะครับ
โดยนายมิติติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษาของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด
แต่ข้อเสนอในขณะนี้เนี่ยเท่าที่สโมสรได้พิจารณาพบว่า
ยังไม่มีทีมไหนที่เหมาะกับทางเอกณิต
ดังนั้นจึงต้องคุยกับนักเตะว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ
แต่ถ้ายังไม่ใช่สโมสรที่ถูกต้องหรือยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับ
ทางทีมก็อาจจะยังไม่ปล่อยแข้งไหลนี้ไปนะครับ
ก็มีทีมจากเจลีกเหมือนกันนะครับ
ว่าจะไปทดสอบฝีเท้าในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าด้วยเช่นกันนะครับ
ทางนี้เองเนี่ยเมื่อมีข้อเสนอมานะครับ
ทางทีมจะแจ้งเรื่องเหตุผลและก็ความเหมาะสมให้กับนักเตะรับรู้
แต่สุดท้ายแล้วนักเตะ เป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับ
ถ้ามีโอกาสได้ทดสอบก็เห็นควรนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทั้งตัวของเฟยศิวกรเอง
หรือว่าบุ๊กเอกณิตก็คงอยากจะไปหาความท้าทายใหม่
โดยเฉพาะการเล่นในทีมชาติคือพอได้พิสูจน์ตัวเอง
เฉพาะเอกณิตเนี่ยเล่นแบบเต็มแล้ว
ได้รู้แล้วว่าศักยภาพตัวเองมันสามารถพัฒนาต่อได้
ส่วนศิวากรเองโอกาสทีมชาติก็ถือว่าเป็นสำรองทีเด็ด
แล้วเล่นในลีกเนี่ยโอ้โหยิงฟรีคลิกล่าสุดก็ดีนะครับ
แล้วก็ถือว่าเล่นยอดเยี่ยมมากเดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าทั้งสองคนจะลงเอยอย่างไรในอนาคตครับ
ส่วนการเตรียมแผนของทีมชาติไทยก็มีข่าวมาฝากกันนะครับ
เกมในการเจอกับมาเลเซียแล้วก็เวียดนามบุกไปเยือนหมด
วันที่สิบสี่แล้วก็สิบเก้าพฤศจิกายน
คุณพาทิตสุภพงศ์ครับ รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศแล้วก็โฆษกของสมาคมก็บอกครับว่านิชิโนะเองตัดสินใจที่จะให้ทีมเนี่ยอยู่ฝึกซ้อมที่ต่างประเทศโดยไม่กลับไทยในช่วงระหว่างขั้นสองเกมนี้นะครับ
ก็คือจบกับเกมมาเลซ้อมต่อตามโปรแกรมที่วางแผนไว้แล้วก็เดินทางเข้าเวียดนาม
เขาบอกว่าอยากจะให้ลดความเหนื่อยล้านะครับแล้วก็ซ้อมที่มาเลเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันหลังจากที่แข่งเสร็จอย่างที่ผมบอก
และนิชโนก็ประสานนะครับให้สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยหาสนามที่มันมีความพร้อม
ตรงนี้น่าสนใจนะครับมันมีข้อความหนึ่งบอกว่า สนามไหนก็ได้ที่ จะไม่ต้องไม่มีทีมงานของคู่แข่งเนี่ยมาสเกาฟอร์ม
เท่ากับว่าต้องเป็นสนามฟุตบอลแบบแบบปิดเหมือนกัน นะครับในการฝึกซ้อมนะครับ ครับ
สื่อมวลชนหรือว่าแฟนบอลของไทยหรือว่าเวียดนามเนี่ยไปไปยืนดูกันได้เลยครับตอนนั้น
ครั้งนี้ถือว่าเราก็ให้ความสำคัญในในตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว
แต่ไอ้พวกนี้นะเอาจริงนะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะไปไปปิดได้หมดหรอก
เราปิดรอบนอกเนี่ยสุดท้ายด้านบนมุมสูงเนี่ยนะครับเขาก็มีที่ที่จะส่อง
คือภาพที่หลุดมาในวันนั้นที่เราคุยกันคุณจำได้ใช่ไหม ครับ
มีทีมงานของสโมสรหลายทีมเนี่ยคุยกับผมเขาบอกว่ายัง ยังยัง
พอ search ชื่อสนามเนี่ยมันจะเห็นมุมสูงแบบเนี้ย
คือเหมือนกับว่ามันเป็นภาพที่เขาขึ้นไปถ่ายกันเพื่อเอาภาพนี้มาขายอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยจุดพวกนี้เวลาพวกสเกาะเขาจะมาเนี่ยเขาก็จะเลือกมุมสูงของโรงแรมต่างๆ
ในการที่จะไปไปถ่ายภาพวันนั้นเนี่ยเราซ้อมไปเถอะไม่ต้องกังวลกับเรื่องพวกนี้
แล้วถ้าเราดีกว่าเขาจริงเราเหนือกว่าเขาจริงเนี่ย
ผมเชื่อว่าจังหวะของฟุตบอลเนี่ยมันกินกันได้
ก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ
สำหรับทั้งสองเกมทั้งมาเลเซียแล้วก็เวียดนามนะครับ
รอบสองกลุ่มจีนะครับสองนัดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ก็จะบุกไปเยือนมาเลเซียก่อนที่สนามบุกิจจาริววันที่ สิบสี่
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับแล้วก็ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ
ต่อด้วยวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับไทยบุกเยือนเวียดนามที่สนามมีดิงสเตเดียมโดยทั้งสองเกมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับก็เชียร์กันได้ที่ทางไทยรัฐทีวี